คุณผู้ชมคะตลอด สาม ปีที่ผ่านมาในการทำงานของคอสชหนึ่งนโยบายเด่นๆ แล้วก็เป็นนโยบายสำคัญเลยก็คือเรื่องของการทวงคืนผืนป่า
จะเห็นว่ามีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เอาจริงเอาจังมากกับการเรียกคืนผืนป่าที่ถูกนำไปใช้แบบผิดประโยชน์

หาประโยชน์ส่วนตัวเอากลับมาให้กับประชาชนให้กับประเทศชาติ
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าแล้วกรณีการเปลี่ยนพื้นที่ป่าชุมชนที่ห้วยเม็กเนี่ย
เอาไปให้โรงงานของกระทิงแดงขยายพื้นที่โรงงาน

วันนี้จะนำเทปที่คุณสุภาพนะคะได้พูดคุยกับคุณดำรงพิเดช
อดีตอธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อย
สะท้อนให้เห็นว่านี่คือการแก้ปัญหาที่ถูกที่ควรแล้วหรือยัง

ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ
มีคนเขาคาใจ
เขารู้สึกว่าเกาแล้วไม่หายคัน

คอสชใช้อำนาจมาตราสี่สิบ
ไปยึดรีสอร์ทไปยึดที่สปกร.
ไปยึดที่อุทยานที่บุกลุกที่โน่นที่นี่มาเยอะ
พอผ่านไปสองปีสามปี
คนก็มองเห็นว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คล้ายบางแห่งก็ยังอยู่กันเหมือนเดิม

ผมก็มารู้อีกทีนึงเขาบอกว่าเฮ้ยที่ยึดมานั่นไม่ใช่
ไม่ใช่ยึดขาดนะ ยึดมาแล้วเอาเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
คนก็บอกเอ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องอีกนานสิ
แล้วเผลอที่ยึดมายึดมาเนี่ยพอเป็นไปตามกระบวนการ
ตามกฎหมายเนี่ยไปไปมามา ก็ต้องคืนเขาไปหมด

คืออย่างนี้ฮะที่คอสชเขาแถลงกันมาเนี่ย
ว่า ยึดพื้นที่คืนห้าแสนไร่ล้านไร่นี่นะฮะ เออ
คือไอ้คดีจับกลุ่มเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างอื่นมันไม่มีโฉนด
ไปจับกลุ่มป่าเนี่ยมันไม่มีตัวตน
จับยึดพื้นที่ห้าสิบไร่ ส่งตำรวจ เออ
ตำรวจก็ต้องตามหาผู้กระทำความผิด
ก็แช่คดีเจ็ดปีแปดปีคากันอยู่อย่างนั้น
ไม่ได้ไงไม่รู้บางทีรู้ของในนี้
แต่ไม่มีพยานหลักฐานมั่งมวยล้มต้มคนดูอะไรมั่งแล้ว
ก็ลังเลกันไปหมดแล้วบางคดีอยู่ไกลมาก
ชาวเขาชาวอะไรต้องอยู่ที่ป่าลึก
ต้องเดินลุยห้วยลุยมันมันไกลผู้คนไง

มันก็คารวบรวมแล้วห้าแสนไร่เจ็ดแสนไร่แปดแสนไร่
พอหมดรัฐบาลนี้รัฐบาลใหม่มาก็เข้าไปทำกินที่เดิม
มันไกลตาผู้คนก็ผัวพันกันอยู่อย่างนี้

คราวนี้เนี่ยคอตชเขาก็ออกมีมาตรการครั้งแรก

พออีกสักอาทิตย์ต่อมา มีอีกมาตรา
หกสิบหก หรือ หกสิบสี่ อะไรเนี่ย

ผมบอกคุณสุภาพตั้งแต่ปีหนึ่งแปดสมัยท่านคึกฤทธิ์แล้ว

กฎหมายผ่อนผันการจับกุมป่าสงวนน่ะ
การเมืองทุกพักจะต้องใช้กฎหมายอันนี้ทั้งนั้น

ก็เป็นอยู่อย่างนี้ก็จับไม่ได้
ผ่อนผันผ่อนผันก็ลามทุ่งจากห้าสิบไร่

มันก็เหยียบกันอยู่อย่างนี้มาอยู่อย่างนี้ เออ

คาอยู่อย่างเงี้ย ก็เต็มหมดอะ อืม
ท่านสุภาพรู้ไหมวันนี้สองกรมก็ปาเข้าไป

ล้านไล่ที่เข้าไปกินในป่าสงวนแห่งชาติกับอุทยานแห่งชาติ

กรมป่าไม้ประมาณสิบเอ็ดล้านไร่
ภาคใต้เนี่ยเหลือป่าเท่าไหร่รู้ไหมสิบเอ็ดล้านไร่

ป่ายางฟาดกันไปสามล้านไร่
อืมอืม

ก็ทำยังไงก็คาเรงคาซังอยู่เนี่ย
ผมบอกวิธีการนะไอ้อย่างภาคใต้กรณีป่าสงวนแห่งชาตินี่นะ

เช่าซะและบล็อกพื้นที่ซะ

ต้องออกกฎหมายไหมให้เขาเช่าเนี่ย

จะไปแก้อะไรก็ว่าง่ายนิดเดียว
ทำบล็อกทำแปลงเป็นผืนใหญ่ซะ

พื้นที่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กันชนเลย

คนทำกินเดิมคนใหม่เข้าไปแทนแต่ห้ามบุกรุก

ทุกวันนี้มันก็ลามไปเรื่อยไงไปเ

ดีทะเลอันดามันมันมีทะเลไทยอ่าวไทยขวาง

ปากใต้เนี่ยนะ ภาคใต้เนี่ย มันกินไม่หมดแล้วป่าสงวนเนี่ย
ปาล์มน้ำมันยังแค่ประมาณห้าแสนกว่าไร่ไอ้ยางพารานี่นะ สี่จุดสี่ ล้านไร่ อืม คิดว่าคสช.รู้ไหม?

แต่ปัญหาเนี่ยการเมืองฐานเสียงอะไร ต่างๆ คือคือพอ

เรื่องยางพาราเนี่ยส สในพื้นที่เชิญไป อืม
หนึ่งผมเอามาอยู่ป่าสงวนออกให้
คุณมีสิบห้าไร่ผมให้สิบห้าไร่ก็ไม่เอา

ผลผลิตของคุณจริงๆมันซื้อไม่ได้ต้นยางเนี่ย ฮะ

สามผมยอมให้คุณตัดเอาไปขายส่วนตัวเลย

ไม่เอาสักอย่าง เอาล่ะ ที่ แล้วก็แล้วกันไปนะ ไม่เอาสักอย่าง เนี่ย เป็น อย่างนี้ อ่า
ถ้าถามว่าถ้าสมมุติว่าดำรงพิเดช
เอาล่ะมีอำนาจสมมุตินะ
มีอำนาจจะดนบันดาลจะสั่งการอะไรได้
เพื่อจะรักษาผืนป่าที่เหลืออยู่

หัวหน้าหน่วยงานสนามจะต้องมีแผนที่หน่วย

ยังไงยังไงไงไงไงไงไงไง อันนี้ใครหัวหน้าหน่วย
หัวหน้าหน่วยที่รับผิดชอบทรัพยากรที่ในพื้นที่สนามทั้งหมด
ผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยไหมต้องด้วยไหม

ไปเป็นหัวหน้าอุทยานหัวหน้าต้นน้ำหัวหน้า
ในพื้นที่วันนี้โค่นป่าเนี่ยมันโค่นวันเดียวได้ไหม

ก่อนคุณไปมีต้นไม้อยู่เท่านี้

ทุกวันนี้ไปอยู่ไอ้ที่ป่าเยอะๆงบประมาณเยอะๆ

อุทยานใหญ่ๆสองสามล้านไร่เอาแหว่งตรงนู้นแหว่งตรงนี้ป่ายางไปตรงไปสวม
วันนี้มันมีภาพถ่ายทางอากาศมันหมุนเวียนทุกอาทิตย์ดูจะเห็นหมด

หัวหน้าหน่วยพกแผนที่ประจำตัวที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเหมือนฝากของไว้กับเราเออ
หัวหน้าหน่วยเช่นหัวหน้าอุทยานถ้าเป็นป่าไม้ก็ระดับป่าไม้จังหวัดป่าไม้เขต
ไม่ใช่ละหัวหน้าหน่วยงานสนามตัวเล็กในพื้นที่เนี่ยหน่วยป้องกันรักษาป่าเนี่ย
รับผิดชอบแสนสองหมื่นไร่เนี่ยที่เป็นหัวหน้าเนี่ยแผนที่มันมีนี่แต่ละหน่วย
มีแผนที่ขอบเขตชัดเจนป่าถ่ายแผนที่วันคุณรับงานมีป่าเหลือเท่าไหร่ชัดเจน
ย้ายเนี่ย ป่าเหลือเท่าไหร่คุณแจ้งความไหมคุณดำเนินคดีไหมคุณทำนี่ไหมคุณทำนี่ไหมแต่ละหน่วยว่ากันไปแล้วใครจะกล้าไหม ไม่มีป่าเหลือเท่าไหร่ ที่ที่ผ่านมาไม่ได้ทำงี้เลย
มาก็ย้ายกันไปย้ายกันมาย้ายกันไปย้ายกันมามั่วหมด ของเก่าก็เปิดกันไปหมด
เออสอง สองทำอะไรอีก สองกรณีที่

ตะเข็บระหว่างป่าที่เหลืออยู่กับไอ้ชาวบ้านทำกินป่าสงวนเนี่ย
ป่าสงวนส่วนหนึ่งก็ยังเหลืออยู่ขอบสูง

ผืนนี้ทำเป็นผืนใหญ่เลยเจ็ดร้อยไร่

ที่รัฐบาลคอสชว่าโอเคก็เห็นด้วย

สามเรื่องโฉนดชุมชนในพื้นที่อนุรักษ์
ไม่จัดทำเป็นโฉนดให้ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า

ที่จะระงับการสูญเสียป่าได้ในอนาคต

ตามดอยต่างเนี่ยมันสวยหมดภูมิประเทศนะ
ผมบอกวันนี้อธิบดีทุกกรมสองกรมมันรุ่นน้องเนี่ยผมบอกว่า

หน่วยไหนที่ทำให้เกสต์เฮาส์คอนโดอะไร
เริ่มสร้างในหมู่บ้านชาวเขาตามดอยทุ่งสูงในอุทยาน
ถ้าคุณไม่เริ่มแต่แรกนะจับแต่แรกนะคุณจะเจ๊งหมดเลย
คือผมฟังมาทั้งหมดเนี่ยผมสรุปแล้วเวลาหมด
จะทำให้ป่าอยู่ได้เนี่ย ต้องเอาจริง

เออคนสำคัญที่จริง ต้องเอาจริงต้อง เอาจริงทุกระดับลงมานะ เออ เออ

คือไอ้ระดับบนไม่เท่าไรรู้มั่งไม่รู้มั่งภาพรวม
แต่ไอ้ล่างที่อยู่ในพื้นที่สำคัญในตัวนี้

ทีนี้บ้านเรามันระบบอุปถัมภ์คอยทับฝากกันมาเป็นหัวหน้านู่นหัวหน้านี่หัวหน้านู่นนี่

อืมคนที่ตั้งใจจะทำงานจริงเดินตามรอย คุณดำรงเนี่ย
ก็ไม่มีตำแหน่งไม่มีอำนาจ
ไม่ได้มีอำนาจเพราะไปขวางเขาไงล่ะ

แต่ว่าเขาไม่มีโอกาส ถูกดองหมด
วันนี้ส่วนใหญ่ใครเป็นลูกน้องผมดองหมด
พอสมัยผมเป็นทิบดีผมก็ฟาดฟันกับไอ้กลุ่มพวกนี้มัน
ไอ้พวกเปิดทำไม้พยุงทั่วประเทศประเทศทั้งหลาย

กันกลัวจะไปเล่าความจริงอะไรต่าง

ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์ คน
คนนี้ขอเสียงเดียวเท่านั้นมักน้อยมาก
ขอที่นั่งหนึ่งในสภาเสียงเดียว
เพื่อว่าเวลามียติ

ใครคนโน้นคนนี้อภิปรายกันไป

ขอยกมือท่านประธานที่เคารพ

นี่คือขีดเส้นใต้ของวันอาทิตย์นี้
อดีตอธิบดีกรมอุทยาน
พันธุ์พืชและสัตว์ป่ามาเป็นแขกเชิญของเรา
เขาประกาศตั้งพักการเมืองมาหลายปีแล้วนะครับ

ทวงคืนผืนป่าครับขอบพระคุณครับ
ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ